จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่

สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่า

ที่มีฝนตกหนักตกนานสิ่งที่ตามมา
ก็คือภัยทางธรรมชาติต่างดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงการพยากรณากาศด้วยนะครับ
จากในเมืองไทยของเราแล้วตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมา
หลายจุดทั่วทุกมุมโลกของเราก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ภัยทางธรรมชาติเช่นเดียวกัน
แต่ละภัยนั้นนำซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
เรามาเริ่มต้นที่แรกครับที่นี่ครับอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเรานี่เอง

โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของเกาะลอมบอก
ซึ่งจุดนี้เองก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศอินโดนีเซีย
แต่เคราะห์ดีนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดความสูญเสียใดเกิดขึ้น
รวมไปถึงไม่มีการประกาศเตือนภัยซึนามิ
ที่ยังมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันครับที่นี่ครับ
ทัสเมเนียที่เห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือภาพของกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะครับ
ที่เกิดจากฝนที่ตกอย่างหนักติดต่อกันสามวันไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว
จนทำให้รัฐบาลของแทสเมเนียเนี่ยนะครับ ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ
ทำให้พื้นที่แห่งนี้ต้องมีการอบพยพประชาชนกว่า สามพัน คนออกจากพื้นที่
เพราะว่าน้ำท่วมสูงล่าสุดขณะนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว
ประชาชนเริ่มทยอยกลับเข้าทำความสะอาดบ้านหลังจากน้ำลด
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
กลับมาที่เมืองไทยของเรานะครับต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่
สภาพอากาศที่แปรปวนกลางสัปดาห์
อากาศร้อนละอุในหลายพื้นที่อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้
นอกจากจะส่งผลต่อคนแล้วยังส่งผลตอนนี้แหละครับ
ในกระชังหลายพื้นที่เลยทีเดียวเกิดการน็อกแล้วก็ตายแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านแพงตำบลสว่าง
และตำบลบุ่งแมลงจังหวัดอุบลราชธานี
เกิดการน็อกน้ำตายอย่างฉับพลันรวมกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กระชังนะครับ
น้ำหนักรวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน มูลค่ารวมกว่า เก้า ล้านบาท
สาเหตุหลักที่ทำให้ปลาตายเยอะขนาดนี้เกิดจากฝนที่ตกอย่างหนัก
ทำให้น้ำหนุนฉับพลันอุณหภูมิของน้ำไม่สม่ำเสมอ
ทำให้ปลาปรับตัวไม่ทันแล้วก็ตายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ในขณะที่อำเภอขุนหานจังหวัดศรีสะเกดครับ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่หก
ที่นี่ถูกพายุฝนฟ้าขนองเล่นงานหนักเลยทีเดียวนะครับ
บ้านหลายหลังถูกลมพัดจนหลังคาสังกษีเปิด

เสาไฟฟ้าหักจนไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้าน

ที่หมู่สองหมู่สามตะมนต์ควนขนุน

นี่คือภาพรวมความเสียหายบางส่วนเท่านั้น
หยิบยกมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้แน่นอนครับ
เหตุการณ์เหล่านี้มีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในเมืองไทยของเราเองสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้า
อย่างที่ได้บอกนะครับต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ